เอาล่ะคุณผู้ชมต้องมาดูข่าวนี้กันแล้วนะคะ
สำหรับคนไทยที่ไปเสียชีวิตอยู่ที่สหรัฐอเมริกา

เพราะว่าจับตัวผู้ต้องสงสัยได้แล้วสองคน

หนึ่งในนั้นคือลูกจ้างของร้านอาหารของผู้ตายนั่นเองค่ะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำรัฐจอร์เจียประเทศสหรัฐอเมริการายงานนะคะว่า
ตำรวจจับผู้ต้องสงสัยสองคนในคดียิงสังหารนายสมโพธิอารมณ์สุขวัย สามสิบสาม ปี
เจ้าของร้านอาหารไหมไทยในเมืองทักเกอร์รัฐจอร์เจียอย่างอุกอาจ
บริเวณลานจอดรถเมื่อคืนวันที่สิบกันยายนที่ผ่านมาได้แล้ว
โดยตำรวจตั้งข้อสังเกตเป็นการฆ่าชิงทรัพย์ค่ะ
ผู้ต้องสงสัยสองคนนี้เป็นคนผิวดำนะคะ
คนแรกเป็นผู้หญิงชื่อว่าอิมานีเบิร์นส์อายุ ยี่สิบ ปี
อีกคนนึงชื่อจาวิสแตนฟอร์ด ยี่สิบสาม ปีค่ะ
ทั้งคู่เขาบอกว่ารายงานเนี่ยบอกเป็นแฟนกันนะ
ถูกตั้งข้อหาฆ่าชิงทรัพย์

เป็นลูกจ้างที่ทำงานอยู่ในร้านไหมไทย
ร้านอาหารของนายสมโพธิผู้ตายนี่แหละค่ะ

อ้างคำสัมภาษณ์เพื่อนของผู้ตายที่บอกว่า

แล้วก็ไปชักชวนแฟนนุ่มของเธอเนี่ย

โดยคนร้ายเนี่ยดักยิงนายสมโพธิเสียชีวิต

ซื้อต่อกิจการร้านอาหารไหมไทย
แล้วก็เปิดเป็นกิจการทำงานเลี้ยงดู

ก็เปิดมาได้สองปีแล้วแต่สุดท้ายก็ต้องมาเสียชีวิตอย่างที่เล่าไปเมื่อ